คุณผู้ชมคะประเด็นของนักร้องเจนนี่ลิลลี่ได้หมดถ้าสดชื่นที่ล่าสุดเนี่ยมีการไปเล่นคอนเสิร์ต
แล้วก็กลายเป็นว่าคนไปดูคอนเสิร์ตเยอะไม่ใส่หน้ากากอนามัยไม่ได้เว้นระยะห่าง
แล้วก็มีการโยนผ้าเช็ดเหงื่อนักร้องเอาเรื่องนี้กลายมาเป็นประเด็นนายกก็สั่งให้ตรวจสอบกรณีนี้เนี่ยนะคะ
ทีนี้ทางด้านผู้ว่าที่นครศรีธรรมราชเขาก็มีการออกมาชี้แจงเกี่ยวกับภาพนี้
คุณผู้ชมดูสิเห็นไหมคือคนเนี่ยแบบอัดแน่นกันมากเลย
คือจริงๆผู้ว่าก็ยอมรับว่ากาดตกไปนิดนึงในช่วงท้ายๆของคอนเสิร์ต
ใช่ คือผู้ว่าเขาก็มีข้ออธิบายเนี่ยแหละค่ะ แต่ต้องบอกก่อนว่าประเด็นนี้มันมาจากโลกโซเชียล
เขาแชร์เป็นภาพนิ่งก่อนนะภาพนิ่งเนี่ยแล้วก็เหมือนกับเป็นการแสดงความเป็นห่วงอะค่ะ
บรรยากาศคอนเสิร์ตของสองพี่น้องเจนนี่ลิลลี่แล้วก็ศิลปินในค่ายได้หมดถ้าสดชื่น
คือเขารับงานที่ภาคใต้ที่บ้านเกิดทั้งที่กระบีทั้งที่นครศรีธรรมราชเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
แล้วแหมนักร้องนี้คือเขาไม่ได้ดังแค่ในพื้นที่ภาคใต้คือเป็นขวัญใจของคนทั้งหมดนี่แหละค่ะ
ดังเออแล้วคนก็แห่มากันแบบแน่นพื้นที่จัดงานเลย
ภาพที่ออกมาเนี่ยมันกลายเป็นว่าหน้ากากอนามัยไม่ใส่เว้นระยะห่างก็ไม่มี
แล้วตอนนี้เราก็ยังต้องเฝ้าระวังเรื่องโควิด สิบเก้า กันอยู่
ภาพนี้คือเบียดกันมาแบบนี้พยายามมาตรงหน้าเวทีนะครับ

ใช่ค่ะผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีก็พูดถึงเรื่องนี้
ตอนที่ไปตรวจเยี่ยมการให้บริการตรวจหาเชื้อโควิด
ด้วยรถตรวจเชื้อชีวนิรภัยพระราชทาน
เมื่อวานนี้นายกบอกนะบอกว่าขอให้ประชาชนระมัดระวัง
หากติดเชื้อกันขึ้นมาอีกครั้งมันจะไม่ดี
เห็นหลายที่ประชาชนก็เริ่มไม่สวมหน้ากากอนามัยกัน
เอาจัดแสดงดนตรีก็ไม่มีการเว้นระยะห่าง
ก็แจ้งผู้ว่าให้ตรวจสอบเรื่องนี้แล้ว
แล้วก็เมื่อวานก็เป็นคำสั่งจากกระทรวงมหาดไทยด้วยนะฮะ
ให้ผู้ว่าทุกจังหวัดเลยก็ระมัดระวัง
แล้วก็ตรวจสอบการจัดแสดงดนตรีการจัดแสดงคอนเสิร์ต
แล้วก็ให้ทางจังหวัดนั้นต้องไม่กาดตกสักจังหวัดหนึ่งนะครับ
ใช่ค่ะซึ่งทางด้านในอำเภอชะอวดที่นครศรีธรรมราช
นายสิริพงศ์ศรีพยางในฐานะที่เป็นประธานจัดงานดอกจูดบาน
ก็ชี้แจงเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชม
บอกว่ามีการปฏิบัติตามกฎระเบียบทุกอย่าง
ทั้งเรื่องการตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้างาน
คือใครจะมาดูเนี่ยนะจะต้องตรวจอุณหภูมิก่อน
เสร็จแล้วก็แจกเจลล้างมือทุกคนเนี่ยต้องสวมหน้ากากอนามัย
เขาบอกว่าคือจริงแล้วเขาไม่อยากกาดตกนะครับ

แล้วก็เคร่งครัดคำสั่งคอสชอย่างเต็มที่
ในการที่จะจัดคนเข้าไปดูคอนเสิร์ต
แล้วก็ดูตามมาตรฐานสาธารณสุขที่ทำหนังสือชี้แจงมา
แต่ พอคอนเสิร์ตมันเล่นไปได้ระยะหนึ่งนี่แหละ เออ อืม
เรื่องนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชชี้แจงต่อ
ใช่ค่ะซึ่งผู้ว่าเนี่ยนะคะนายสิริพัฒน์พัฒกุลเนี่ย
บอกว่าก่อนจัดงานประเพณีดอกจูดบานเนี่ย
มาทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดล่วงหน้าประมาณเดือนหนึ่ง

เพราะว่าทางอำเภอเองก็ประชุมเตรียมความพร้อมทุกอย่างแล้ว
ทั้งเรื่องของการจัดอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน
วันละสิบห้าคนเอามาผลัดเปลี่ยนกันในการคัดกรองผู้เข้างาน
จำกัดคนเข้าแล้วเขาบอกว่ามีหน้ากากอนามัยแจกด้วยนะคุณผู้ชม
เขาแจกวันละหนึ่งพันชิ้นแต่ประเด็นเนี่ย
มันอยู่ที่ช่วงใกล้จะเลิกคอนเสิร์ต
เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะคือคนเนี่ยไปออแบบเยอะมากไง
อยากไปดูเจนนี่ลิลลี่ผู้จัดเขาก็เลยอะเปิดฟรี
คือให้เข้าไปเลยเพราะเห็นว่ามันใกล้จะเลิกแล้ว
ตรงนี้แหละกาดตกช่วงท้ายเนี่ยนะ
ใช่ค่ะแล้วมันมีช็อตนี้ด้วยคุณสืบสกุล
คือจังหวะที่ทางศิลปินเขาจะถ่ายรูปกับคนที่มาเข้างานไง
ทีนี้คนที่ใส่หน้ากากอนามัยอยู่เวลาจะถ่ายรูป
รวมกันเยอะเดี๋ยวแบบไม่เห็นหน้าก็มีการเอาหน้ากากอนามัยออก

แล้วคนที่อยู่ในการรับชมคอนเสิร์ตเนี่ย
ก็อาจจะรู้สึกร้อนนะอึดอาจ จะร้องเพลงอะไรมันก็ไม่สบายปากอะไรเงี้ย เออ ค่ะ

ใช่ค่ะแล้วเสร็จแล้วทางอำเภอชะอวดเองเขาก็ยอมรับ

ส่วนของจังหวัดก็ไม่ได้คิดที่จะโยนความรับผิดชอบนะ
เพราะผู้ว่าเองก็จะต้องรับผิดชอบระดับหนึ่งด้วย
แต่ผู้ว่าก็พูดถึงเรื่องความเสี่ยงของโรคโควิด สิบเก้า ที่อำเภอชะอวด
การจัดงานก็บอกว่าในพื้นที่คือไม่มีคนต่างถิ่น
แล้วก็แรงงานต่างด้าวในพื้นที่อำเภอชะอวด
เรื่องของความเสี่ยงมันก็เลยถือว่าไม่มี
แต่ทีนี้หลังจากนี้จะต้องเฝ้าระวังกันต่อไป
แล้วก็แจ้งทุกงานให้มีความพร้อมในการจัดงาน
ตามมาตรฐานของสาธารณสุขอย่างเต็มที่ด้วยนะครับ
ที่เป็นข่าวเป็นคลิปออกมาเป็นการจัดงานในวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา
นะครับแล้วก็จริงงานจะเหลือวันนี้เนาะค่ำคืนนี้อีกหนึ่งวัน
ใช่ค่ะนี่ดิฉันก็พยายามที่จะดูความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้น
คือเธอไม่ได้พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับที่เป็นประเด็นข่าว
แต่ดันไปพูดอีกประเด็นนึงเนี่ยนะคะเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการโกงค่าตัว
อันนี้ยังไม่ได้เกี่ยวข้องกับประเด็นของการไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัย
หรือว่าคนไปออกันเยอะในงานคอนเสิร์ต
คนก็ไปให้กำลังใจเธอเยอะนะฮะ